บ้านเรานี่เดี๋ยวนี้อยู่ยากขึ้นทุกวันแล้วนะคะ
เมื่อก่อนเบิ้ลเครื่องใส่กันไม่ได้แล้วตีกัน

ล่าสุดยืนเฉยก็ผิดค่ะ

ยืนรอเพื่อนอยู่ที่ปากซอยเฉยอยู่
อยู่โดนกลุ่มวัยรุ่นเอามีดมารุมฟัน
เอาปืนมาตบหน้าจนล้มคว่ำ

ผู้เสียหายนะคะเป็นเยาวชนอายุสิบห้าปีเนี่ย
นอนกองกับพื้นอยู่ปากซอยแบบนี้เลยค่ะ

โดนฟันเลือดอาบแขนเลยนะคะเนี่ย

เขาบอกว่าพี่ผมงงมาก
ผมยืนรอเพื่อนอยู่ปากซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบ
อยู่แก๊งวัยรุ่นสิบกว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์มาห้าคัน

ถูกไล่รุ่นน้องกลุ่มเขาถูกไล่ทำร้ายมา

เขาก็จะส่งกระเป๋าให้ดู
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ปรีเข้ามาแล้วเอามีดเนี่ยค่ะฟันแขนซ้ายเขาแบบนี้เลย
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลเมืองรัฐหลวงนะคะก็รีบมาปฐมพยาบาล
แล้วก็ช่วยเหลือนำตัวน้องส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ตำรวจสพพระประแดงก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วย
น้องสมมุติว่าชื่อน้องบอสแล้วกันนะคะน้องอายุสิบห้าปี
ท่อนแขนด้านซ้ายมีรอยแผลยาวเลยค่ะถูกฟันสามเซนติเมตร
น้องยังมึนงงอยู่นะครับเพราะว่าโดนทั้งเตะทั้งต่อยทั้งปืนตบหน้า
เราส่งคุณกิติศักดิ์ลงไปคุยกับน้องหน่อย
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขลงไปหาน้องบอสที่บ้านเลยนะคะ
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุนี่แหละ
คือน้องบอสเนี่ยไปทำแผลแล้วก็กลับมารักษาตัวที่บ้าน
แขนซ้ายน้องที่โดนฟันเย็บสิบสามเข็มนะคะ
อสเล่าบอกว่า คือเมื่อคืนใช่ไหมพี่ติ
ผมไปเล่นเกมบ้านเพื่อนตรงซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบนี่แหละ

ผมก็เดินออกมาที่หน้าปากซอยพร้อมกับเพื่อนอีกคนนึง
ทีนี้พอดีว่ามันมีกลุ่มวัยรุ่นประมาณสิบคน
หมวกกันน็อกขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไป

ผมงงเหมือนกันว่าทำไมกลุ่มนี้ถึงมารุมทำร้ายผม
ว่าผมไม่เคยรู้จักไม่เคยมีปัญหามาก่อนด้วย
ถามว่าเคยมีคู่อริไหมมันก็พอตัวก็มีบ้างอะ
แต่กลุ่มนี้ไม่แน่ใจนะผมยังไม่เคยไปมีเรื่องอะไรกับเขานะ
คิดว่าน่าจะมาถามเฉยเพราะผมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วครับ
แต่พอถามเสร็จปุ๊บก็กระทืบผมเลย

ไม่คุ้นเลยครับมันหมกครับมันปิดบังหน้าเลยมองไม่เห็นอะไรเลยครับ
ซึ่งบอสเนี่ยยกมือไหว้ขอโทษพ่อแม่เลยนะคะ
น้องเป็นคนเจ็บนะแต่ยกมือกราบขอโทษพ่อแม่เลย
บอกว่าแบบขอโทษที่ทำให้พ่อแม่เป็นห่วงแล้วก็ไม่สบายใจ
น้องไปเล่นบ้านเพื่อนถึงสี่ทุ่มก็ดึกดื่นอะไรอย่างนี้

ยกไม่ค่อยขึ้นนะคะเพราะว่าโดนฟันมา

ใช่ค่ะแต่ก็อยากจะขอโทษพ่อแม่ต่อไปสัญญาว่าจะเชื่อฟังไม่เกเร
แต่ว่าชอบออกไปหาเพื่อนแล้วกลับบ้านมาดึกหรือไม่ก็ค้างบ้านเพื่อนไปเลย
แต่ตั้งแต่ที่เป็นแบบนั้นมาก็ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่บอสถูกทำร้ายแบบนี้มาก่อน
ตกใจมากแต่พ่อก็พยายามเตือนบอสแล้วว่าแบบให้ระวังตัว
เตือนแล้วไม่ให้ไปไหนแล้ว แล้วก่อนหน้านี้เคยเคยเคยเคยเตือนแบบนี้ไหมครับว่า เตือนว่ายังไงครับพ่อ เตือนเตือนครับ
ก็ไปก็อย่ากลับดึกอันตรายเดี๋ยวนี้ ก็ จะให้อยู่บ้านแล้วไม่ให้ไปไหนละ
แล้วลูกเคยมีปัญหาแบบอลิอะไรแบบนี้ไม่มีเลยนะ ไม่มีอะ ไม่มีไม่เคยเห็น
ไม่เคยมาบอกไม่อะไรเลย ตอนนี้ตำรวจสภพระประแดงเนี่ยอยู่ระหว่าง
ตามตัวกลุ่มวัยรุ่นนะคะก็มีการไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วแหละ
ว่าไปทางไหนมากี่คันทะเบียนอะไรยังไงกันบ้าง ครับ
พี่ติเนี่ยไปจุดเกิดเหตุได้คุยกับชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นด้วยเขาบอกว่าโอ๊ย
ตอนเกิดเหตุการณ์เนี้ยเขาไม่เห็นหรอกนะแต่ถ้าเอาเวลาปกติเลยของแถวย่านเนี้ย
ดึกดื่นเนี่ยแก๊งวัยรุ่นมันชอบมาขี่มอเตอร์ไซค์กัน
แล้วก็ตีกันเป็นประจำโอ้โหเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำ
เขาบอกว่าตำรวจช่วยจับให้ได้ได้ไหมจัดให้หมดเลยได้ไหม
เพราะว่าคนแถวนี้นอนกันไม่ค่อยจะหลับเลยเพราะว่ากลัว
ไม่รู้วันดีคืนดีจะตีกันแล้วลุกลามบานปลายมาโดนคนอื่น

บางทีแทงกันไล่ฟันกันป้าไม่กลัวเหรอกลัวนะกลัวตายเหมือนกันอ่าแล้วอยากให้ตำรวจแล้วเข้ามาดูมั่งกลางคืนกลางค่ำอย่าให้มาดู
มั่งว่าซอยเนี่ยซอยเจ็ดเจ็ดสิบซอยแยกเก้าเนี่ยมาดูกันมั่งว่ามันเป็นยังไงมันมาไม่บ่อยหรอกมันจะมากส่วนมากจะเป็นพวก
อย่าเข้ามาตีในซอยนี้เลยไปตีที่อื่น

ตั้งใจเรียนหนังสือใช่ถูกสงสารพ่อแม่มั่ง
ถ้าเป็นอะไรไปมึงมึงแทงเขาตายไปพ่อแม่จะเดือดร้อน

คุณป้าแกต้องทนมานานแน่เขาบอกสงสารพ่อแม่บ้างเถอะ
ออกมาตีกันทุกวันอย่างนี้พ่อแม่รู้สึกยังไง

ล่าสุดค่ะชุดสืบสวนนะคะเขาได้คลิปกล้องวงจรปิดมาแล้วนะ

ใช่ค่ะเป็นคลิปกล้องวงจรปิดเวลาสี่ทุ่มห้าสิบสามนาทีค่ะ
นี่มอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยห้าคัน

ขี่ผ่านหน้าปากซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบมุ่งหน้าถนนประชาอุทิศ
เข้าเขตทุ่งครุตามกันมาแบบนี้

ดูลื่นด้วยนะ ดูสิ
ตำรวจบอกไม่เป็นไร เห็นแล้ว เดี๋ยวตามตัวเจอแน่
เดี๋ยวเรียกมาคุยหน่อยมันยังไง
แล้วพรุ่งนี้ก็ไปเจอบอสยืนอยู่ใช่ไหม

บอสบอกว่าเมื่อกี้รุ่นน้องที่มีเรื่องอะฝีมือบอสใช่ไหม

บอสเลยโดนเลยทั้งที่บอสบอกว่าไม่ใช่
บอสก็ดึกดื่นก็อย่าไปไหนก็อยู่บ้านนั่นแหละดีแล้ว